สวัสดีครับทั้งสองท่านรวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้อยู่ที่สวนจตุจักรนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเรามาอยู่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับหนึ่งพื้นที่ที่เช้านี้เนี่ยนะครับยังคงแออัดไปด้วยประชาชนที่เดินทางมายังจุดตรงนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อโดยเฉพาะรถ
เก้าห้า ขออภัยนะครับ

รู้สึกว่าการหายใจอาจจะลำบากนิดหน่อย
ดังนั้นใครที่จะต้องใส่หน้ากากแบบนี้ยาวนานอาจจะต้องระวังเรื่องของการหายใจนะครับ
เพราะว่าอากาศที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับค่อนข้างน้อยถ้าหากใส่หน้ากากแบบนี้
ซึ่งแน่นอนครับใครที่ออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งแป๊บเดี๋ยวใส่ได้
จากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าหากดูด้านหลังผมก็จะพบว่ามีประชาชนออกมา ข้างนอก
แล้วก็ใส่หน้ากากกันและหน้ากากที่ใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้ากากแบบธรรมดานะครับสีขาวสีเขียว
ซึ่งแน่นอนอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าคุณสมบัติในการป้องกันฝุ่นละอองเนี่ยค่อนข้างน้อย
วันนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเราดูท้องฟ้าครับยังคงอึมครึมถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ครับอากาศเย็นจากจีนระลอกใหม่ครับกำลังมาดังนั้นเนี่ยนะครับจึงเกิดการจมตัวของอากาศขึ้นนะครับ

แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยเก็บเสียงสัมภาษณ์ได้มีการสอบถามประชาชนนะครับ
ที่มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ตอนเช้าเนี่ยนะครับหลายคนบอกว่า
แล้วก็หลายคนเริ่มมีอาการเจ็บป่วยกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวลองไปถามอีกท่านหนึ่งสวัสดีครับพี่ครับ

เคยเห็นปรากฏการณ์หมอกเยอะแบบนี้ในกรุงเทพไหมฮะ

มีอาการเจ็บเจ็บป่วยมีอาการไอไอบ้างใช่ไหมแม่?
ก็มีรู้สึกว่าเจ็บคอค่ะแล้วก็หายใจขัด
หน้ากากแบบนี้พี่ได้หาดูไหมฮะ

หายากมากตอนนี้แทบจะไม่มีเลยอะ
ทีนี้เนี่ยนะครับการใช้ชีวิตหลังจากนี้มีการปรับตัว
มีการเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตของเราไหมฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมายืนบนป้ายรถเมย์ปกติ
ก็ต้องอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าต้องพกหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ถ้าใส่ค่ะว่าขึ้นรถเมย์อย่างนี้ก็
วันมันก็เยอะอยู่แล้วอะรอรถอะ
แล้วมาเจอสภาพหมอกประเภทอย่างนี้อีกด้วย
ต้องหาหน้ากากพกตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับก็อีกวันสองวันน่าจะดีขึ้นนะครับ
กรมบุตุนิยมวิทยาที่มีการประกาศ

ครับผมนี่นะครับคือเสียงหนึ่งของประชาชนนะครับที่
บอกถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตและแน่นอน
อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าหลังจากนี้อากาศจะมีการเปลี่ยนแปลง
สถานการณ์นี้จะค่อยดีขึ้นตามลำดับนะครับ
สามารถจะช่วยได้เพื่อที่จะรักษาสุขภาพร่างกายของเราไว้
ป้องกันอันตรายจากโรคระบบทางเดินหายใจ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ